น้องอัปลักษณ์มากเลยพี่บอกตรง

เขาอัปลักษณ์ ทั้งหน้าทั้งหุ่น ไม่ผ่านน่ะน้องไม่ผ่านน่ะ ไม่ผ่านไม่น่า

อุปกรณ์สำหรับซักผ้าทั้งสามแบบ

นี่คือถุงซักผ้า เหลี่ยมมันอยู่ถูกคนเราเนี่ย
เวลาเรื่องกับถุงกับอะไรอย่างนี้มันจะอยู่กับเรา

อันนี้สำคัญนะ แพ็คมีสี่ลูก
เวลาใส่ไปในเครื่องปั่นเนี่ยใช้ลูกบอลอันเนี้ย
ผ้าที่มันพันกันเป็นเกลียวอันนี้ช่วยได้

พูดถึงรัดรัดพันกันงู
ไอ้ไอ้ที่งูที่ลูกมันอะลูก
นี่ นี่ พูดถึงแล้วงูเหลือมนี่นี่ฟัง งู เหลือม งูเหลือม ออกลูกแล้วก็ทิ้งไว้
แม่ไก่มาเจอ แม่ไก่ก็ช่างใจดี

ชุบเลี้ยงลูกงูเหลือมน่ะ

จนงูเหลือมตัวนั้นน่ะโตขึ้น โตขึ้น ครับ
ก็คิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นลูกของแม่ไก่

ใช่มันกลับกันเปล่าวะมันกลับกันเปล่าวะ

เดี๋ยว เล่ามาครึ่งทางแล้วเพิ่งรู้ว่าเล่ากลับ
เนี่ยแล้วเราก็เล่นมุกหักจนเบอร์ไปหมดแล้ว
อันนี้คือแปลงซักผ้าแบบพลาสติกครับผม
ราคาไม่แพงพลาสติกอะน้องเชื่อพี่เด

นี่คือคำถามข้อแรกค่ะมูลค่า สองพัน บาท
อุปกรณ์ซักผ้าทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด

ครับผม มีเครื่องซักผ้าที่บ้านครับ ที่บ้าน
และผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบชื่นชอบการซักผ้ามาก

ยังไงบ้าง เคยไหม เนี่ยพวกผ้าอย่างเงี้ยเคยใช้ ลูกบอลนาโนผมเคยซื้อจากญี่ปุ่นเลย
ลูกละเป็นร้อยบาทหลายร้อยแต่แปรงอย่าลืมดูนะคุณ
มันมีแบบมันมีเทคโนโลยีเหมือนกันนะ

มัน มีแบบเนี่ยแปรงแบบอะไรเนี่ยยังไง
โอ้โห ขนแปรงเคลือบสารยับยั้งแบคทีเรีย
หนึ่ง โอ้เยอะเลย คุณคะ ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้
อย่าถือมากฮะระวังจะยับยั้งแบคทีเรีย
เดี๋ยวคุณจะเลียอะไรไม่ได้เลยนะวันนี้อย่าไปใกล้เยอะ

ลองวิเคราะห์ก่อนก็ได้นะ เราตัดทีละอย่างคุณ
เทคนิคเวลาไม่ไม่ มั่นใจใช้ตัดทีละอย่างก่อน อะ

ผมว่าอันนี้น่าจะแพงสุดนะครับ ใช่ครับ แพงเหรอ พี่ไม่รู้ คุณภาคแรง
ว่าไงเห็นด้วยไหม อ่าจริงๆผมก็ไม่
อันนี้ยับยั้งแบคทีเรียจริงเหรอ มียับยั้งแบคทีเรียด้วย ใช่นี่ไง เขียนเลยยับยั้งแบคทีเรียนะฮะ น่าจะแพงครับ

ลูก และพี่เป๊กจะเฉลยที่ ใช่ครับ

น้องไม่ได้เลือกค่ะพี่เป๊ก จะเฉลยที่แปรงพลาสติกซักผ้าอันนี้ค่ะราคาอยู่ที่ร้อยไหม ร้อยไหมคะ ร้อยยี่สิบ เก้า แม่น เหมือนกันนะ คุณภาคกุ้งนะ และพี่เป๊กจะเฉลยที่ มา หลักร้อย ร้อยยี่สิบ เก้า ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยยี่สิบ เก้า

เอาล่ะตัวชี้วัดจะอยู่ที่ถุงผ้า
ถุงซักผ้าสี่เหลี่ยม สิบแปดคูณสิบแปด นิ้ว

ราคาต้องแพงกว่า เก้าสิบเก้า บาท

วันนะ และราคาถุงผ้าเหลี่ยม สิบแปดคูณสิบแปด นิ้ว ครับ

ถุงผ้าเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
เฮ้ยอย่าง อย่างนี้คืออะไรฮะ

พรุ่งนี้กลับมาสนุกกันต่อครับ
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
บะหมี่หยกเกี้ยวกุ้งหมูแดง
บะหมี่หยกเป็ดน้ำ

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้

ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท วันละหนึ่งรางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
คุยกันเหมือนมึงไม่เคยเจอกัน
เคยสนใจเพื่อนไหมวันเกิดเนี่ยวันเกิดเพื่อน
แทนที่จะไปหาซื้อของของของขวัญมาให้เพื่อน
มึงมานั่งแพร่มอะไรกันเนี่ย
วันเกิดไม่น่าเป็นห่วงหรอกเออถ้าวันตายค่อยเป็นห่วงกัน
เออก็ ผมว่า